กลับมาที่บ้านเรานะคะมีเหตุการณ์ไฟไหม้เหมือนกันเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
แต่ว่าเป็นไฟไหม้บ้านเก่าแก่อายุหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะแล้วก็เป็นบ้านไม้ด้วย
มีคนเจ็บมีคนติดอยู่ในบ้านแล้วก็มีผู้สูงอายุติดอยู่ด้วย
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะว่าไฟเนี่ยมันโหมไหม้ชั้นสองอย่างรุนแรงจนแทบเห็นเหลือแต่โครงบ้านแล้วนะคะ
แล้วก็คือไฟเนี่ยลุกลามไปเร็วมากด้วยความที่เป็นบ้านไม้เก่าอะค่ะมันก็เลยติดไฟได้ง่าย
เจ้าหน้าที่เขาพบว่ามีผู้สูงอายุแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บติดค้างอยู่ภายในบ้านนะคะ
กู้ภัยก็ต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือล่ะค่ะมีทั้งชายวัยสี่สิบปีที่ถูกไฟคลอกตามร่างกายนะคะ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนมีคุณตาวัยแปดสิบเอ็ดปีติดค้างอยู่ชั้นล่างของบ้านค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบไปหามตัวออกมาแล้วก็มีชายวัยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอีกคนนึงได้รับบาดเจ็บคือสำลักควันไฟด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ส่วนโครงสร้างของบ้านก็โอ้โหแทบไม่ต้องหวังอะค่ะพังถล่มลงมาเรื่อยเลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดกั้นพื้นที่ไม่อนุญาตให้ใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปอย่างเด็ดขาดนะคะ ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีบอกว่าจากการ
สอบสวนเนี่ยรู้แค่ว่าบ้านหลังเนี้ยมีผู้อาศัยอยู่สามคนและทั้งสามคนก็ได้รับบาดเจ็บแต่ก็
ช่วยเหลือออกมาแล้วนะคะตอนนี้ต้องรอให้ทุกคนหายดีก่อนถึงจะสามารถสอบปากคำได้
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ
สาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ